สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณสุพัสราครับ

ในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะ
ความสุขสนานรออยู่อยู่แล้วกับช่วงเวลาดีบ่ายสามครึ่งโดยประมาณ
คือถ้าดูเรื่องของฟ้าฝนช่วงนี้ฝนก็ครึ้มนะ
ผมว่าหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยล่ะฝนตก
ใช่นอกจากระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้ว
ฝนนี่มันมากับโรคนะโรคหวัดเนี่ยนะคะ
บางคนที่ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังน้ำกัดเท้า
ระวังเพิ่มเติมด้วยนะคะแล้วหลังจากนี้ยังคงมีฝนลงมาเรื่อย

ใช่ค่ะซึ่งกันแล้วกันนะครับค่ะเรื่องนี้ต้องติดตามกันหน่อยนะครับ
เรื่องของมาตรการรัฐในการช่วยเหลือแท็กซี่
ก่อนหน้านี้นะคะเขาช่วยเหลือไปหมดแล้วค่ะ
มาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบ
มาถึงคราวของพี่แท็กซี่กับพี่วินแล้วนะคะ มาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆแล้วเปิดหูฟังแบบนี้นะคะ ครับ
จะได้ยินชัดว่ามีมาตรการอะไรแล้วต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ
วันที่ สิบแปด นี้นะคะ เป็นวันแรกค่ะสำหรับโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถยนต์รับจ้าง
แต่ต้องมีอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ รวมถึงต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ไม่ทั่วประเทศนะคุณ ยี่สิบเก้า จังหวัด เป็นโครงการของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมค่ะ
หรือถ้าใครแอปพลิเคชันไม่มีไปทำยังไงต่อไปที่เว็บไซต์ค่ะ
กรมการขนส่งทางบกระบบจองคิวลงทะเบียนให้เรียบร้อยเท่านี้เองลงทะเบียนไม่ยากค่ะ
ได้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ ขอไป สองพันห้า
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายน ห้าสี่ นี้นะครับ
จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ที่หนึ่งก็คือกรมการขนส่งทางบก
สองครับสำนักงานขนส่งกรุงเทพในพื้นที่หนึ่ง
แล้วก็สี่นะครับสามครับก็คือสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างนานนะให้โอกาสในการลงทะเบียนนะคะ
คนที่ได้รับเงินเยียวยาค่ะคุณสมบัติฟังหน่อย

ข้อแรกต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์
อายุขีดตัวแดงเลยอายุหกสิบห้าปีขึ้นไป
สอง ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สี่สิบ ในเขต ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดง
เพราะก่อนหน้านี้เขารับเงินเยียวยาไปแล้วคุณรับซ้ำไม่ได้
เอาเอกสารนะครับที่เราต้องเตรียมให้กับทางภาครัฐก็มีด้วยกันสามอย่างนะ
อย่างแรกครับบัตรประจำตัวประชาชนครับสองใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
ครับบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะโดยผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้ม
จะได้รับเงินเยียวยาหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ
คือไม่อยากให้พลาดอะเลยมาบอกกันแบบนี้นะครับเงินมันเยอะอยู่นะ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเขตพื้นที่สิบหกจังหวัดสีแดงเข้มจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ
ย้ำการลงทะเบียน สิบแปด ตุลาคมนี้ก็คือวันนี้นะคะไป จนถึง ห้า พฤศจิกายนมีเวลาประมาณอุ้ยสามสัปดาห์นะลงทะเบียน อืมอืมอะนะ
มาตรการและต่างมาบอกกันไม่อยากให้พลาดจริงนะครับ
ไหนพูดถึงเรื่องของแท็กซี่กันแล้วไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เป็นเรื่องวุ่นครับของโชเฟอร์แท็กซี่ที่เขามีปากเสียงกันชนิดที่ว่าเกือบวางมวยเลยล่ะครับ
เป็นใครมึงเป็นใคร พวกกูอยู่กันแบบ น้อง พวกกูไม่มีข้าวเวรเอาบังมา
นี่ครับดูนักเลงครับบังครับนี่บังนี่ครับดูดูมัน

ผมไปบังคับเขาหรือเปล่า ผมหวาดกลัว ผมหวาดกลัว
ครับบางช่วงเกือบวางมวยแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมา
มันก็ต้องมีขึ้นกันบ้างเข้าใจนะแต่ค่อยคุยกันดีกว่านะครับ
เล่าแบบนี้ครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณ
ใต้สถานีรถไฟฟ้าแยกพปอตรงแถวถนนผลโยธิน
เอาว่าง่ายใกล้ใกล้กับโรงพยาบาลภูมิพล เพจดังกล่าวนะครับ
ดังเนี่ยนะฮะก็คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เขานะฮะเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ระบุว่า
ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการเรียกเก็บเงินครับ
โชเฟอร์แท็กซี่คนที่ถ่ายคลิปเขาขับแท็กซี่มาจอดตรงนี้

น้ำเปล่าก็ไม่แพงขนาดนั้นนะร้อยบาท

เขาบอกว่าตอนแรกเขายอมจ่ายนะร้อยหนึ่ง

แต่อย่างนี้จ่ายไปก่อนแล้วไปตามพวกมาไง
แล้วก็มาเรียกร้องขอเอาเงินคืนจากกลุ่มนี้ไง
สุดท้ายก็เลยเกิดการเถียงกันอยู่ตรงนี้ครับคุณสุภาษารา
พอเป็นคลิปคลิปนี้ที่บรรดาพี่แท็กซี่ที่บริเวณแยกคอปอเนี่ย
ทะเลาะกันเขาแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดีย
ชาวเน็ตดูแล้วอยู่ทำไมล่ะคะคอมเมนต์ยกใหญ่เลย
ส่วนใหญ่เขามองแบบนี้นะมองว่าปัญหาเรียกเก็บเงินค่าจอดรถ
หรือว่าวินเถื่อนเป็นปัญหาโลกแตกแตกแตกแตกแตกแตก

ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะมีวินเถื่อนแบบนี้
คอยทำลายคนที่เป็นคือที่เขาไม่มีวินอะ

เล่าให้ฟังก่อนแท็กซี่ดีมีอยู่เยอะนะ
แต่พอเวลามีข่าวแบบนี้มีเรื่องราวแบบนี้มา
มันก็ทำลายภาพลักษณ์คนที่เขาประกอบอาชีพ
เป็นแท็กซี่แบบนี้

และเราไม่ได้อ่านข่าวแบบค่าน้ำเนี่ย
เราได้ยินเขาเก็บค่าน้ำหลายครั้งแล้วอะหลายครั้งแล้วอะ

ว่าพื้นที่ตรงนี้สรุปแล้วมันยังไงนะครับ

ในคลิปน่าจะมีทะเบียนรถหลายคันเลย

คุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่นะคะ

สะพานนะคะเป็นสะพานที่ลำห้วยแม่
โอ้โหทำสะพานคอนกรีตเนี่ย

แต่เขามีคนที่เขาเสียใจสุดเลยค่ะ

ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ลงแล้ว โอ้โห ไป ลงแล้ว ไปแล้ว ไปยาวเลยหมดเลยยาวเลยนะ หมดเลย ไปแล้วไปแล้ว ไปยาวเลย
ลงเลยคนนี้มึงเอ้ย แล้วกูจะไปกินเหล้าก็ลงจะได้แล้ว
ไอ้ลง ไอ้ลงไอ้ลงเพื่อนยาก โอ้ย
บ้านลงอยู่ฝั่งกันนู้นส่วนบ้านฉันอยู่ฝั่งกันนี้
โอ้ยหัวสะพานชนกันเจอหน้ากันชนแก้วกินเหล้ากันทุกที
แต่พอสะพานมันหายไปอย่างนี้ไอ้ลง จะกินเหล้าไงลงยังไง
โอ๊ยตายแล้วนี่คือสิ่งที่เขาเป็นห่วง
เป็นห่วงความสัมพันธ์ของเพื่อน โถ่เอ้ยไอ้ลง
ต่อไปเราคงต้องวีดีโอคอหากัน
แล้วชนแก้ว ผ่านบลูทูธ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ

ถ้าอย่างนั้นก็พักกันสักพักก็ได้เนอะ
พักพักเรื่องของไอ้ลงไว้ก่อน
มาดูสะพานตรงนี้มันใหญ่กว่าเยอะ
เรื่องของเรื่องสะพานข้ามลำห้วยแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก

สะพานเส้นนี้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างตำบลแม่ท้อกับตำบลป่ามะม่วง

ก็ใช่อะสิก็เชื่อมกันระหว่างคนฝั่งนี้กับไอ้หลงฝั่งนู้น
ไม่ใช่หมายถึงพูดถึงคนหมู่มากด้วย
โอเคคือมันมีน้ำป่าไหลหลากเป็นไหลลงมาเนี่ยปริมาณมากเลยนะ
กระแสน้ำเลยกัดซะต่อหม้อสะพานนะครับคุณสุภาราครับ
คือสะพานมันค่อยพังลงน้ำแบบนี้
แล้วมันตัดขาดสองหมู่บ้านไปหากันไม่ได้แล้วล่ะแบบนี้

ไม่ใช่เหรอ โอ้ยเอาเรียกเรียกพี่ลงก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าเราไปเราไม่ได้รู้จักเขา
แบบว่าเป็นจริงเป็นจังอะนะเอางี้คุณลงคุณลงรอหน่อย
เดี๋ยวทีมงานหน่วยงานภาครัฐเขาลงพื้นที่ไปช่วยเชื่อมสะพานต่อให้

ถัดลงมาจากตากเป็นกาญจนบุรี
จุดนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเห็นมุมด้านซ้ายไหม
นั่นน้ำป่าไม่ใช่น้ำตกให้ไปเที่ยวนะ

ซัดถนนถล่มลงมาเลย
วันค่ะน้ำมันไหลแรงกัดซ่อถนน
ถนนสายนี้คือหนองปลือถ้ำทานลอดซุดลงไปต่อหน้าต่อตาเลย
จากสองเลนเหลือเลนเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าถนนสายนี้เป็นถนนเก่าสร้างมาสี่สิบปี
แต่ชาวบ้านก็บอกเอ๊ะมันก็ทนแดดทนฝนอยู่นะ
ไม่เคยซุดเลยนะแต่ปีนี้ฝนมาเยอะน้ำเยอะจริง
สภาพก็เลยเป็นแบบนี้เอาดูอีกครั้งดูอีกครั้งค่ะ
ดูอีกครั้ง คือแบบนี้เนี่ยไม่ทันรู้และไม่ทันเห็นจริง
เพราะมันกัดข้างล่างไง
มันกัดซอกข้างล่างเราจะเห็นแค่รอยแตกเท่านั้นเองของถนน
อืม เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยยังดีนะที่ไม่มีใครผ่านไป
เพราะว่ามีการกั้นอยู่ริมฝั่งนู้นเขาเริ่มรู้แล้วไง
ว่าถนนมันน่าจะพังลงมาแบบเนี้ย เห็นแบบนี้ก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานภาครัฐ
ที่เขาดูแลรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้ให้รีบไปดูเพราะเป็นถนนสำคัญ
ชาวบ้านน่าจะใช้สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับค่ะอะที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยก็จับภาพเอาไว้ได้นะครับเป็นเหตุระทึกรถเก๋งข้ามแยก
ไปเจอกับรถพ่วงซีเมนที่มันพุ่งตรงมาโอ้โหบอกเลยว่างานนี้ชนกันยับนะครับ
โอ้โห เนี่ยครับช่วงกลางคืนฝนตกด้วยแล้วชนเต็มๆมาครับ

ตกไหลทางข้างข้างไปเลยครับ เป็นนาทีเฉียดตายนะ โอ้โห
บอกไว้ก่อนจังหวะที่รถเก๋งโตโยต้าสีบรอนทองทะเบียนก่อไก่
ขอไข่สี่สี่หกปราจีนบุรีกำลังจะแล่นข้ามแยกดงบัง
ที่บริเวณถนนสร้างใหม่เส้นสามสิบสาม ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ไปแบบไม่ทันระวังเป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุก
รถบรรทุกพ่วงปูนซีเมน ทะเบียนแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าตราด
มาทางตรงนะครับก็คือชนกันกลางแยกแบบนั้นนะครับ
โอ้โหน่ากลัวจริง งานนี้นะครับนายสำริดทับทิมอายุสี่สิบเก้าปีคนขับ ใช่
คนขับรถเก่งคนนั้นนั่นแหละ ได้รับบาดเจ็บนะที่บริเวณคอแล้วก็มีแผลถลอกเล็กน้อยตามร่างกายครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะ อ่านั่นเป็นฝั่งของรถเก๋ง
ก็บาดเจ็บไปนะคะส่วนคนขับรถพ่วงเนี่ยบริเวณไฟตัดหมอกด้านขวา
เขาพังเสียหายนะคนขับชื่อว่านายทงชัยบุภาชาติค่ะ
จะไปสระบุรีใช้ความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ครับ
ก็ไม่ได้ขับเร็วเขาว่าอย่างนั้น เขาไม่ได้ขับเร็วแต่มันเป็นช่วงฝนตก
พอผ่านช่วงสี่แยกเจอรถเก๋งโผล่มาเลยโผล่มาทางด้านขวา
ข้ามถนนมาเลยตัวเขาก็แตะเบรกไม่ทันก็ชนปั้งกลางลำแบบนี้เลยค่ะ
ก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะแต่เราย้ำทุกครั้งนะครับ
เรื่องของอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งสี่แยกเนี่ย
คือต่อให้ไม่มีสัญญาณไฟก็ไม่ใช่ว่าจะพุ่งไปได้เลย
ควรชะลอ นะควรชะลอกันก่อนแล้วดูซ้ายขวาให้ดีว่า มีรถหรือไม่ แล้วค่อยข้ามแยกนั้นไป ใช่ค่ะ อา อา
เอาให้แน่ใจก่อนค่อยข้ามแยกไปแล้ว ยิ่งเห็นไหมเนี่ยค่ะมืดมืดดำดำแบบนี้ ฝนตกโอ้ย มัน คือนาทีชีวิตอะ อืม เนี่ยอย่างเงี้ย
เอาตูม อะระมัดระวัง ต่อกันที่ปัญหาเพื่อนบ้านค่ะแต่เพื่อนบ้านสองเอ่อสองเพื่อนบ้านเนี่ย ครับ
เขาเป็นร้านขายของเขาไม่ถูกกันแล้วไม่ถูกกันถึงขั้นลามไปไม่ถูกกับลูกค้าด้วย

นะคะ น่าจะเป็นป้ายที่เขาทำไว้ว่าห้ามเกินนี่ก็โดนด่าแล้วนะเนี่ยเขาก็มาเรียกน้อง
ถ้าเขาไม่ยืนด่าอยู่น้องมันก็ไปแล้ว ถ้าเขาไม่ยืนด่านะน้องมันออกไปแล้วนะเขาก็ไปถอยมาเลยอะ
โห เห็นจังหวะชนไหม ตูม คือเป็นกล้องวงจรปิด มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
แล้วก็จะเล่าตามภาพกล้องวงจรปิดนะภาพกล้องวงจรปิดเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ก็เป็นภาพที่มีลูกค้าขับรถกระบะขนส่งสินค้ามาเนี่ยมาซื้อของในร้าน
แต่ปรากฏว่าพอจอดหน้าร้านท้ายรถนะคะมันล้ำไปที่หน้าร้านอาหาร
ร้านอาหารตามสั่งอยู่ข้างแล้วสองร้านนี้เขาไม่ถูกกันนะคะ
ก็เลยถูกเจ้าของร้านขายอาหารออกมาต่อว่าตัวคนขับก็ขยับจอดใหม่
แต่ปรากฏว่าท้ายรถก็ยังไม่พ้นหน้าร้านเพราะอะไร นี่ท้ายมันยังล้ำไปอยู่
ใช่เพราะว่ามีรถจักรยานยนต์สีแดงคันนี้จอดขวางอยู่ นี่ไง
จังหวะนั้นค่ะรถกระบะจากร้านอาหารตามสั่งนี่ถอยมาเลย
ถอยมาชนแบบนี้เลย ถอยมาชนตู้มแบบนี้เลยค่ะ
เอาล่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะครับไปเจอกับนางเมตตาอนุชัยนะครับ
เจ้าของร้านขายของชำเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ
ตัวเธอก็อยู่ในร้านนั่นแหละแต่ว่าได้ยินเสียงเอะอะโวยวายโหกเวกมาจากนอกร้าน
แล้วก็เห็นลูกค้าที่มาที่ร้านขายของชำของเธอเนี่ยมาซื้อของแล้วก็ไปขยับรถแล้ว
แต่หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงรถถอยแล้วก็ชนทั้งตุ้มเลย
ก็อย่างที่คุณสุภัสราบอกคือลูกค้าร้านขายของชำเขาขยับรถแล้วไง
ไม่ใช่ฟุตบอลมัน ไม่ใช่ล้ำหน้าแต่แต่ตอนตรงท้ายมันยังล้ำอยู่ไง โอ้เออนี่
แล้วปัญหามันเกิดตรงที่ว่ารถที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเขาพยายามจะออกแต่มันออกไม่ได้เพราะ ท้ายมันล้ำมาแบบนี้

ลองฟังเสียงของเจ้าของร้านขายของชำกันก่อนนะครับ
เราก็จะไม่ปะทะไง ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้านั่นแหละที่โดนด่าโดนไล่โดนว่า

อย่าไปจอดหน้าบ้านเขานะให้จอดทางนี้ให้จอดตรงนู้นยกเว้นบ้านนี้บ้านเดียว

ฟังเจ้าของร้านขายของชำแล้ว ฟังเจ้าของร้านอาหารตามสั่งบ้าง
คนนี้คนนี้คนที่ถอยรถมาชนนั่นแหละ
ใช่ ชื่อว่าคุณประสิทธิ์ครูศรีนะคะ
เขาบอกว่าก็ ทำที่ จอด รถสำหรับลูกค้า น่ะ แป๊บเดียว มาจอดหน้า บ้านหน้าร้านผมผมก็ขายของเหมือน
แค่สองคันวันเกิดเหตุต้องไปส่งอาหารให้ลูกค้า
ขยับรถจากหลังร้านออกมาพอดี
ก็เลยชนไม่ได้ตั้งใจชน
มันเป็นอุบัติเหตุเขาบอกแบบนั้น

ผมเพราะว่าเขาจะได้มีที่จอดเขา ผมก็ รีบไปจะไปส่งของนะครับผมวันนั้นอะ
เพราะว่าบ่ายสองแล้วผมก็ต้องไปส่งของผมก็เข้าไปหลังร้านไปเอารถออกมาเพื่อจะมาขนของ มาถอยถอยเข้าไปเพื่อผมจะตั้งลำไง
พอดีว่าตั้งลำ ก็คือ มันไม่พ้นเพราะว่าผมต้องเผื่อไว้ให้รถจอดอีกคันหนึ่ง
ถ้าผมตั้งใจชนนะ มันไม่แค่นี้หรอก เพราะพี่เคยดูในคลิปเมืองนอกปะ มันต้องสองสามครั้งเพื่อความสะใจ
แต่นี่มันพี่ดูคลิปก็แค่ครั้งเดียวเพราะว่าผมพลาดแล้วผมก็ตั้งลำแล้วผมก็ลงไป
ถ้าเป็นอุดวันที่เหตุก็ว่าไปนะอย่างนี้แล้วกันเจ้าของรถนี่คนนี้ที่ถูกชนท้าย
ท้ายรถมันมัน ล้ำออกมา ตัวเขาไปซื้อเครื่องดื่มบำรุงกำลังแป๊บเดียวออกมาก็ถูกตอบว่า เต็มหน้า ร้านเขาเลยอะ มันเหลือ
แต่ก็ไม่รู้หรอกนะสองล้านเนี่ยเขาไม่ถูกกันเขาซื้อเครื่องดื่มในร้านเสร็จ
โอ้โหทีนี้เท่านั้นแหละยังไม่ทันจะขึ้นรถโดนชนปั้งเข้าไปแบบเนี้ย
แล้วยังไงบ้างที่เสียหายก็ตามภาพที่เห็นไฟท้ายแตก
เขาบอกเสียความรู้สึก ทำไมเรื่องแค่นี้ไม่อรุมอร่วยกันบ้าง
คือฝั่งของผู้เสียหายนะลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
คุยด้วยต่อแล้วพอขึ้นรถปุ๊บมันจะเหมือนมีเสียงอะไรมากระแทก
ในรถเนี่ยครับ พอเปิดเปิดประตูลงมา เขา ครับ
อย่างที่เห็นนะครับไฟท้ายด้านหลังก็แตกหมดอะ
เขาก็ถามมีปัญหาอยากมีปัญหาเหรอก่อนเข้าไปในร้าน
ครับตกลงกันไม่ได้อะเขาให้ไปตกลงไปคุยกันที่โรงพัก
เพราะ เขายังไงเขาก็ไม่ยอมจ่ายชดใช้ค่าเสียหายทั้งไอ้อะไรทั้งสิ้นน่ะ
บอกอยากได้ก็ไปฟ้องไปฟ้องเอาเอง
เรื่องของค่าเสียหายผมว่าเดี๋ยวคงต้องไปตกลงกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดูจากหน้าและอารมณ์เขายังอยู่ในอารมณ์ที่โศกเศร้าอยู่นะคุณ
โอ้โหไม่เศร้าได้ไงอะ โดนชนซะอย่างนั้น
เออรถบริษัทด้วยเนอะ เออสงสาร เออดิ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับแม่ค้าออนไลน์โวยเลยครับ
สั่งซื้อสินค้ามาหวังจะเอาไปขายแต่ไม่ได้สินค้าสักที
ไม่ไหวแล้วพัสดุมันล่าช้าแล้วพอได้พัสดุมา
พบว่ามีร่องรอยของการถูกแกะออกด้วยโทรไปคอร์เซ็นเตอร์เลย
ของที่เขารับจัดส่งพัสดุของบริษัทนี้แต่ว่าเหมือนกับโดนบ่ายเบียง
ทนไม่ไหวแบบนี้บุกไปถึงคลังที่เขาเก็บพัสดุเลยครับ
นี่นะคะสิ่งที่เราได้นะ คือ ต้นทางมาเป็นสกอตเทปสีน้ำตาล
ดูได้เลย วันที่สิบคือส่งของมา
วันที่สิบเอ็ดต้องถึงแล้ว เพราะส่งจากลาดลีถึงลาดลีนะคะ
โทรมา ของไม่ถึง บอกว่าของคัดแยกหยิบผิดไปที่สาขาสวนผึ้ง
การที่ของอะจะตีกลับไปสาขาสวนผึ้งจะต้องมีสติกเกอร์อะไร
ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ของไม่ได้ไปที่สาขาสวนผึ้งค่ะ
ของมันดองอยู่ที่นี่ นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ของดูนะคะ
แล้วมีการกรีดแล้วมีการใช้สก๊อตเทปใหม่ที่เป็น
ปิด เจ้าหน้าที่บอกว่ากล่องชำรุด เลยแปะเลยเลยทำการทำให้ใหม่ เอ อนี่ เอ อ

ไลน์คนนี้เขาทำเรื่องของออนไลน์มาเจ็ดปี
เขารู้แบบนี้หลอกเขาไม่ได้
เขาเลยชี้ให้ดูแต่ละจุดแต่ละจุดที่เป็นจุดสังเกตไง
แล้วเธอบอกว่าพัสดุของเธอน่ะถูกดองเอาไว้ที่นี่
คือมันไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้นานเลยอะ
แต่เธอยืนยันว่าตรวจสอบสถานะพัสดุมันก็ตกค้างอยู่ที่สาขาเนี่ย
คือการที่ของมันจะส่งไปแต่ละจุดแต่ละจุด

เขาจะบอกเลยจากจุดไหนตอนนี้วันนี้เวลานี้อยู่ที่ไหน
อย่างนี้นี่ไงทีนี้เธอไม่ไหวเลยต้องมาที่นี่แล้วแหละ
ใช่แล้วเมื่อพัสดุมาถึงนะเธอก็ได้แล้ว
มาถึงมันอยู่ตรงนี้แหละก็ได้จริงนะ
เป็นที่ตามเธอคิดเลยนะได้พัสดุมาปุ๊บจะตรวจสอบเลยค่ะ
เทปเก่าที่กล่องถูกแกะแล้วก็ใช้เทปของบริษัทขนส่งมาแปะทับ
สินค้าภายในกล่องที่สั่งซื้อไปมีอะไรบ้าง

รองเท้าห้าคู่เธอบอกเปิดออกมาก็เจอนะอยู่ก้นกล่อง
แล้วก็มีผักกรอบอีกห้าถุงวางอยู่บนรองเท้า
แต่เธอบอกว่าเธอสั่งไปห้าถุงแต่ทำไมมันเหลือ

มันหายไปไหนค่ะแต่รองเท้ายังอยู่ครบ
นี่เหรอเจตนาที่จะไม่ขโมยเธอถามแบบนี้
เอางี้ละกันเธอก็ติดต่อไปยังคอร์เซนเตอร์นะ
แล้วก็มีการพูดจาบ่ายเบี่ยงเธอว่าอย่างนั้นนะ
เธอจึงเดินทางจากจังหวัดสมุทรสาคร
ไปที่คลังพัสดุในอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี
จนกระทั่งผู้จัดการสาขาต้องออกมาคุยด้วย
แล้วก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หารักฐานว่ามีพนักงานกระทำผิดหรือไม่
เอางี้พอเธอได้ยินแบบนี้ผู้จัดการมาแบบว่ารับผิดชอบเลยนะ
เดี๋ยวจะจัดการตรวจสอบให้เธอเลยโอเค
งั้นเดี๋ยวรอดูรอดูแล้วถ้ามีความผิดพลาดตรงไหน

นี่เป็นปัญหาที่เราก็อ่านบ่อยเหมือนกันนะ

อันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่นเรื่องจริง

เออยังไงอ้าวหญิงสาวคนหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น

บอกว่าคุณนักข่าวช่วยหน่อยสิ
มีผู้ชายคุ้มคลั่งไม่แน่ใจว่าเสพยาหรือเปล่านะคะ
แต่คุ้มข้างถึงขนาดเผาบ้าน
จะจะเผาบ้านตัวเองแล้วก็จะเผาบ้านเพื่อนบ้านด้วยค่ะ

ฟาดมือมันแม่อ้ายอย่าตีขามัน

ฟาดที่มือโลดฟาดที่มือโลด

อ๋อคือคือตีที่มือใช่ไหม ตีที่มือให้ร่วง

เป็นส่วนหนึ่งของความวุ่นวายที่เกิดขึ้น

แล้วก็โยนไฟไปใส่หลังคาบ้านเพื่อนบ้านด้วย

อันนี้เป็นอีกคลิปเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เขาออกจากหลังคาแล้ว
ไต่สายไฟอยู่แบบนี้โอ้โหอันตราย

เอาเนี่ยครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ก็ติดต่อไปยังนางสาวสาวิตรีทองชุม

ชายที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเพื่อนบ้าน
ชื่อนายสุริยา แล้วทีนี้
นายคนนี้นายสุริยาเนี่ยมีอาการเมายาเสพติดจนหลอน
แล้วเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นในเมื่อคืนวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละ
นายสุริยาจุดไฟเผาที่นอนในบ้านตัวเองก่อน
แล้วยังไงรู้ไหมวัยรุ่นเขาเห็นเขาก่อนก็เลยรีบไปดับไฟ
แต่ตอนนั้นยังไม่จบไง
ไม่จบมันไม่ได้จบแค่ที่ห้องนอนของนายสุริยาค่ะ
เขาขึ้นไปบนหลังคาบ้านญาติถือจอบขึ้นไปด้วย
แล้วก็โวยวายบอกจะมีคนมาฆ่าจะมีคนมาฆ่า
แล้วก็พยายามจุดไฟเผาบ้าน
ชาวบ้านเห็นแบบนั้นกลัวค่ะพยายามเกลี้ยกล่อม
แต่เขาไม่ลงมานะนี่ไงยังปฏิบัติการปีนเสาไฟ
แล้วก็กระโดดไปที่หลังคาชาวบ้านต่อ

ทีนี้ชาวบ้านบอกไม่รู้จะทำยังไง
คุณตำรวจก็ยังไม่ได้มาเนี่ยนะคะ
นายสุริยาเอาวันนี้เป็นวันแรกนะ

เขายอมลงมาเองตอนตีสองคุณ
ต่อมายังไงสิบหกตุลาคม
นายสุริยาก็ปีนขึ้นหลังคาบ้านตัวเองแล้วจะเผาอีก
ทีนี้เขาก็ยังไงพยายามจะโยนไฟไปที่บ้านของหลังคาเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ เอาล่ะในช่วงเวลานั้นครับตำรวจก็มาพอดี
เกลี้ยกล่อมให้นายสุริยาลงมานะครับสุดท้ายไม่ยอมลงมา
ก็ตามภาพที่เห็นโอ้โหวุ่นวายเลยครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายนะครับก็ลงมาจากหลังคาตำรวจก็จับกลุ่ม
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพน้ำพองต่อไปครับ
ชาวบ้านฝากนะบอกว่าจับไปอย่าเพิ่งเอาออกมาง่ายนะ

คุณผู้ชมเรื่องต่อไปนะครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
มือเนี่ยนะครับถือบางสิ่งบางอย่างมากลางถนน
เห็นแล้วน่ากลัวด้วย แล้ว อุ้ยอุ้ยแล้วเดินผ่านไปแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้บอกไว้ก่อนนะพี่แท็กซี่อย่าเพิ่งโกรธผมนะ
ได้อีกแล้ว อะคลิปนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นแท็กซี่
เขาบอกว่าตั้งตัวเป็นวินเจ้าถิ่นเหรอมันยังไงยังไงนะ
จะเอามาทำร้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ดูภาพเหตุการณ์กันก่อนครับ
อะไรเหรอพี่
อะไรเหรอครับ
อะไรเหรอครับพี่ เป็นไรเหรอครับเมื่อกี้

รถส่องของรถยิงของรถ

ถ้าไปได้ผมจะไปนะ
นี่ไง อยู่ลงจากรถ

มันก็ดูแล้วเหมือนเป็นของมีคมอยู่นะ

อยู่บริเวณตรงข้ามโรงพยาบาลการุณเวศ

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ตำรวจสภคลองหลวงก็ไปตามตัวเลย

นายสมศักดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี

โอ้โหแบบนี้ต้องสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้น
เอางี้คนที่ถือมีดลงมานะนะ

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขานะครับ
ลุยน้ำมาก็ทำให้เครื่องมันสะดุดไง

แล้วอยู่ก็มีชายคนหนึ่งลงมาจากรถ

ให้ของลับกันไปให้ของลับกันมา
ต่างคนต่างก็ได้ของลับกันไปก็สบายใจ

มันเกิดมีอารมณ์โมโหไง

เขาเขาก็บอกว่าเขาก็เลยหยิบ
หยิบมีดลงมาไอ้อาวุธยาว
อย่างนั้นแล้วเอาไปทำอะไร
เขาบอกว่าไม่ได้ไปทำร้ายใครนะ

อาดอาดมาเลยแต่ก็เดินผ่าน

ปกติไม่ได้เอามีดติดรถ

เขาบอกเป็นแท็กซี่ประวัติดี

ที่แล้วนี่เองเคยเก็บทองจากผู้โดยสารที่ลืมในรถ
เคยเก็บเงินของผู้โดยสารที่ลืมในรถเป็นแสนเขาเอาคืนนะ

เอางี้ละกัน ไปถามคุณตำรวจดีกว่าว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้สรุปมันยังไงดีครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานายสมศักดิ์ไป
ในข้อหาที่พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร
แล้วก็จอดรถในที่ที่มีเครื่องหมายห้ามจอดอ่ามันก็ชัดเจนนะจอดตรงนั้นมันจอดไม่ได้ไง
เป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรไป
อ้าวเนี่ยครับ เออ อะไร
อะไรเดี๋ยวอะไรอะไรคุณทำอะไร
ที่ราชบุรีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกเห็นอะไรฟิบฟิบ

ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่ามันมีไฟผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไปดูค่ะ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่ที่มุมซ้ายของกล้องวงจรปิดค่ะ
เขาบอกมันลอยอยู่แบบนี้ตอนตีสี่ครึ่งคุณเวลามันน่ากลัวด้วยนะ
ก็จริงนะช่วงเวลานั้นนะแต่ผมว่านอนสบายเลยแหละตีสี่
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวเดินทางไปพูดคุยกับนายจักรพงศ์แหลนปก
อายุสามสิบแปดปีเจ้าของคลิปนั่นแหละและเป็นเจ้าของบ้านด้วย
ในพื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ที่หน้าบ้านในสองเดือน
ต่อมาเพื่อนเห็นเฮ้ยอยากติดกล้องแบบนี้บ้างก็เลยมาติดดู
แล้วทีนี้เขาก็สอบถามนายจักรพงศ์ให้เพี้ยนใช้งานยังไง
เอ้านายจักรพงศ์ก็สอนเอางี้เพี้ยน เดี๋ยวจะเปิดแอปพลิเคชัน
เพราะมันสามารถดูในมือถือได้ สอนกันไปสอนกันมาสุดท้ายมาเจอคลิปนี้ อ๋อ
ว่าเอ้านี่บ้านฉันนายจักรพงศ์ มันมันมีมีไฟ บินไปบินมาแบบนั้นล่ะ
เป็นผีหรือเปล่าเออเป็นผีหรือเปล่า
เอ้าเขาก็ลองส่งให้เพื่อนดูนะคะบางคนก็บอกเดี๋ยวจักรพงศ์แมลงเม่าหรือเปล่า
บินมาเล่นไฟหรือเปล่าแต่ตัวเขาเองนะคะเขาเชื่อแบบนี้เชื่อว่าเป็นดวงจิตของหุ่นพยนต์
ของหลวงพ่อเจ็ดวัดหนองหินจังหวัดกาญจนบุรีที่เขาบูชาและเลี้ยงไว้ในบ้านค่ะ ครับ
นี่ไงหุ่นพยนต์หน้าตาเป็นแบบนี้เขาเลี้ยงไว้ดูแลบ้านนะคะเขาก็เลยคิดว่าดวงไฟเนี่ย
เป็นจิตของหุ่นตัวนี้ อ้าว อ๋อเอาเอา เป็นเรื่องของความเชื่อดูแล้วยังไงซะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยนะครับไปสนุกสนานกันในช่วงของสบัด

สบัดข่าว
ความน่ารักสนุกสนานของเด็กเนี่ยมีให้ได้ติดตามอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ไปดูกันเลยกับความน่ารักในการเล่นสไลเดอร์ลง มาโอ้โห เด็กๆกับสไลเดอร์เป็นของคู่กัน โอ๊ ย
ชอบมาก ดูซิว่าหนูน้อยคนนี้เล่นกันสนุกขนาดไหน ค่ะ
โอ
ยหนูเอ้ย นี่น่าจะมีเพลงแบบนี้นะ แทนแทนแทนแทนแทนแทน แทน อ่า โอ้ย
อันนั้นอันนั้นมันสวนสนุกแห่งหนึ่งบอกชื่อไม่ได้ในกรุงเทพทะเลกรุงเทพ
แต่เนี่ยสไลเดอร์แบบนอกนอกนอกเมืองหน่อยเออก็ต้องลงมาอย่างเงี้ย
โอ้โหเป็นเป็นสไลเดอร์แบบฟรี และเป็นสไลเดอร์ที่มาจากธรรมชาติจริง
จริงถลายลงมาแบบนี้แล้วถ้าเล่นมากกว่าสองครั้งขึ้นไปเกิดอะไรขึ้น
สนุกเหรอคะ ไม่ครับหลังนี่แดงหมดเลยครับ
ผมเคยเล่นกางเกงขาดวิ่นเลย โดยเฉพาะตรง ตุ๊บ
เป็นว่าเป็นเรื่องของความสนุกของเด็กเขานั่นแหละนะคะเอาส่วนความน่ารักต่อไปเขาบอกว่าเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นนมผงก็คือเด็กนั่นเองนะคะวัยรุ่นนมผงเขาบอกว่าปกติแล้วเด็กอยากให้คุณพ่อคุณแม่อุ้ม
แต่น้องคนนี้คุณพ่อคุณแม่ขอบอกพักก่อนลูกไปดูค่ะ
มาอุ้มหน่อย อุ้มไม่ไหวแล้ว ไม่อุ้มหรอกอยู่งั้นแหละ เดี๋ยวว่าป๊ามาให้ป๊าอุ้มนะ นะ โอเคไหม มันหนูอ้วน
อวบระยะสุดท้ายไม่เข้าใจเหรอมันเป็นเส้นกั้นบางนะ อวบกับอ้วนอะแล้วมันคั่นกันแค่นี้เอง
คือเลยอวบมาคืออ้วนแล้วนะ

อวบพ่อก็ไม่อุ้มแม่ก็ไม่อุ้ม
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันพ่อกับแม่เขาต้องอุ้มแล้วค่ะหนู

เด็กอย่างนี้โตมาสวยเชื่อผม

คุณพ่อฮะทำภารกิจสุดยิ่งใหญ่ต้องสอนให้ลูกทำตามเราให้ได้
ดูสิจะทำได้ไม่ได้ครับ
อ้วน ดู พลิกมาเร็ว

อีกรอบหนึ่ง
โอ้สุดยอด

เขาบอกว่าการพลิกตัวของเด็กเป็นหนึ่งในพัฒนาการนะคุณ
ผู้ใหญ่จะบอกมันยากตรงไหน

โตขึ้นมาอีกนิดไปออกกำลังกายเตะบอลตามคุณพ่อ

อาบที่บ้านนี่แหละดีที่สุดแล้ว
เรื่องต่อไปนะครับจะไปดูกันว่า

คู่กัดสะบัดข่าว

เตือนภัยกันกับพ่อบ้านใจกล้า

จะถามคำถามบางอย่างกับคุณภรรเมีย

หืม ไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนเนี่ย มั่นหน้ามากเลย เช็คหน้าด้วยหน้าอย่างกับอุ้งตีนคางคก คือ
ผมชีวิตผมนะเอาจริงผมไม่เคยเจอคำด่าแบบนี้นะ
หน้าเหมือน เท้าคังคกเนี่ยมัน

คางคกก็ว่าเออมันก็ไม่ค่อยน่ารัก

แล้วก็รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐติดตามด้วย
ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป